เรื่องใหญ่นะคะคุณบุ๊คเพราะว่าอย่างกาลสินเนี่ยฟ้าถล่มฝนตกหนักนะคะ
น้ำท่วมถนนกลายเป็นคลองเลยอะชาวบ้านบอกเดือดร้อนจริงเพราะว่ารถเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ขนาดรถยนต์เนี่ยยังลำบากดูดิฮะต้องเดินลุยน้ำไปแบบนั้น
คือบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงสักประมาณเกือบหกสิบเซนติเมตรเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศช่วงค่ำที่ผ่านมาในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะต้องบอกว่าฟ้ารั่วเถอะคนพื้นที่บอกแบบนี้นะ
ฝนตกหนักมากทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนหลายสายของจังหวัดกาลสินธุ์เลยนะคะ
โดยเฉพาะจุดนี้ค่ะถนนทุ่งศรีเมืองบริเวณสวนสาธารณะกุดน้ำกินนะคะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หนักก็คือถนนพร้อมพันธ์อุทิศนะคะ
น้ำท่วมขังเนี่ยสักประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนี่ระดับความสูงนะคะ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ต้องจอดค่ะต้องจอดนะไปต่อไม่ไหวนี่เห็นไหม
เครื่องดับเลยค่ะเห็นไหมเปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโดยเฉพาะถนนพันอุทิศนะโอ้โหซ้ำซากใช้คำนี้

แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการขยายท่อระบายน้ำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น
เพื่อให้น้ำไหลระบายได้เร็วขึ้น
แต่ยังเกิดปัญหาเดิมเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ก็เพราะว่าน้ำมันยังไหลออกมาจากช่องระบายน้ำออกมาบนถนน
ก็เลยคาดว่าท่ออาจจะอุดตันก็เลยทำให้ระบายน้ำไม่ทันนะคะ
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้คุณน้ำมันปุดออกมาจาก
ค่ะนี่แปลว่าคือมันมีอะไรอุดอยู่ในท่อใช่ไหมคะ

ใช่นี่แหละขุดลอกท่อหน่อยไหมหรือยังไง
ชาวบ้านกาลสินบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะ
ช่วยลงไปดูแลหน่อยนะคะ